เอามาดูต่อความเคลื่อนไหวของแก๊งดาราท่านอื่นบ้างที่มีความผูกพันใกล้ชิดกัน
ล่าสุดค่ะก็มาเผยผลตรวจกันหน่อยนะฮะ
หลังจากที่กักตัวกันได้เจ็ดวันค่ะ
วันนั้นต้องบอกว่าเขาไปทำงานมา
เจอกับดีเจมะตูมนั่นเองนะคะ
ก็ไปอัดรายการแฉแต่เช้ารายการเดียวกับดีเจมะตูมวันที่สิบเก้ามกราคมค่ะ
เมื่อวานนี้พี่เปิ้ลกักตัวครบเจ็ดวันแล้ว
ก็เดินทางไปตรวจหาเชื้ออีกครั้งที่โรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมืองค่ะ
เผยความในใจว่าสำหรับการเป็นผู้เสี่ยงสูงเนี่ย
กังวลทุกวันจริงนะร้อนทุกวันเลย
มาก็ต้องกลืนน้ำลายนะคะเช็คตัวเองก่อนว่าวันนี้เจ็บคอหรือเปล่า
แล้วเมื่อวานนี้เห็นว่าไปตรวจเป็นรอบที่สองแล้ว
จมูกด้วยตรวจเลือดด้วย
เปิ้ลก็ไลฟ์บอกผลการตรวจเมื่อตอนสองทุ่มนะฮะ
แต่ว่ายังไม่วางใจนะหลังจากนี้พี่เปิ้ลเองก็จะกักตัวต่ออีกเจ็ดวัน

ที่ไปตรวจมาเมื่อเช้านี้ก็ผลออกมา เป็น ลบนะฮะ
โอกาสที่จะติดตอนนี้เหลือแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
ปลอดภัยประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนแล้ว
แต่ก็ต้องให้กักตัวอยู่ต่ออีกเจ็ดวันครบสิบสี่วัน
ว่าเราไม่ได้เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว

ส่วนค่าการรักษาของพี่เปิ้ลที่โรงพยาบาลไม่มีนะค่าตรวจ

บาลแจ้งว่าพี่เปิ้ลอยู่ในกลุ่มผู้เสี่ยงสูง

ศักดิ์เนี่ยคุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่งคนนะคะ
ที่ทำงานใกล้ชิดกับคุณมะตูมอืมก็ได้เดินทางไปตรวจเป็นครั้งที่สอง
ผลออกมาแล้วนะคะผลออกมาเป็นลบค่ะ
ไปฟังเสียงของอาจารยิ่งศักดิ์กันหน่อยค่ะ
ผลจากการตรวจครั้งที่สองนะครับ
ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลบำราศนราดูร
แจ้งว่าผลการตรวจของอาจารย์ยิ่งศักดิ์ผลเป็นลบ
นั่นหมายความว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็ยังไม่พบเชื้อโควิดในร่างกายนะครับ
และก็ยังคงที่จะดูแลตัวเองต่ออีกจนกระทั่งเลย สิบสี่ วันไปนะครับ
ถึงค่อยจะออกไปทำงานกับคนนู้นคนนี้นะคะ ค่ะ
คนก็ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าต้องกักตัวให้ครบสิบสี่วันก่อนเนาะ
เพื่อความมั่นใจก็ไปตรวจต่อคุณผู้ชม
ผลล่าสุดออกมาเป็นลบนะคะแต่อย่างที่บอกไปนะคะก็ขอกักตัวให้ครบเจ็ดวันไปเลยค่ะ
ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อความสบายใจของทุกคนนั่นเองค่ะ
เหมือนกันวันที่สิบเก้ามกราคมเทปเดียวกันเลย
เมื่อวานนี้ก็ไปตรวจมาสองรอบเหมือนกัน
ผลการตรวจออกมายังยืนยันชัดเจนว่าเป็นลบค่ะไม่พบเชื้อโควิด
ใช่แล้วค่ะส่วนทางด้านพี่มดดำคชาพานะคะ
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในกลุ่มใกล้ชิดกับดีเจมะตูม
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเคยออกตัวแล้วว่า
ไม่ได้เจอกับดีเจมะตูมมาสองเดือนแล้ว
และล่าสุดค่ะยังบอกอีกนะคะว่าที่ไปตรวจเนี่ย
ก็เพื่อความสบายใจของตัวเองและคนรอบข้าง
ยังบอกอีกด้วยนะคะว่าจะไปตรวจทุกห้าวันเลยเพื่อความชัวร์

ใช่นะคะส่วนเพื่อนดาราที่มีส่วนใกล้ชิดกับดีเจมะตูมนะคะ
ก็จะกักตัวให้ครบสิบสี่วันเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นดีเจพีเคนะคะดีเจแมนชมพู่ก่อนบ่ายนะคะ
รวมไปถึงอีกหลายคนนะคะเห็นบอกว่า
เดี๋ยวครบสิบสี่วันจะไปตรวจอีกหนึ่งรอบเพื่อความมั่นใจนั่นเองนะคะ
ช่วงนี้ก็อยู่บ้านไปก่อนนะคะ
เปิดดูไทยรัฐทีวีอัปเดตข่าวตรงนี้ได้เลยค่ะ
การอยู่บ้านก็เหมือนการรับผิดชอบต่อสังคมอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม